ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้มาดูโครงการคืนความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชน
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ได้ทำการคืนรถจักรยานยนต์กว่า เก้าร้อย คันที่ถูกยึดไปก่อนหน้านี้
และจอดไว้ที่สถานีตำรวจต่างคืนให้กับประชาชนนะคะ
เพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล
ซึ่งก็พบว่าเป็นการคืนกับให้เจ้าของตัวจริง
รวมทั้งบางคันนะคะตรวจพบว่าถูกขโมยมาด้วยค่ะ
รถจักรยานยนต์จำนวน เก้าร้อยห้า คันจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล หนึ่ง
ถูกลำเลียงมาไว้ที่สนามบุญญจินดา
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการคืนรถให้กับผู้ถือกรรมสิทธิ์
ตามโครงการคืนรถให้กับประชาชนค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุ
ว่ารถที่นำมาคืนให้กับเจ้าของซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
ส่วนหนึ่งค่ะเป็นรถที่ถูกตรวจยึดมาในช่วงที่มีการตั้งด่านตรวจ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นั้นไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดง
ตำรวจจึงได้ตรวจยึดไว้ซึ่งเป็นไปตามมาตรการในการป้องกันอาชญากรรมนะคะ
โดยเมื่อตรวจยึดมาได้กลับพบว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัว
เพื่อที่จะขอรถคืนจึงได้ตรวจสอบและพบว่ารถจักรยานยนต์บางคัน
ประกอบกับรัฐบาลนั้นมีนโยบายให้แต่ละหน่วยงานจัดทำโครงการเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชน
ค่ะ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะจึงได้ติดต่อเจ้าของรถให้มารับรถคืนได้
ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า มกราคมนี้ที่สนามบุญญจินดาเขตหลักสี่ค่ะ
เอกสารที่ต้องเตรียมมานะคะหลักฐานก็ประกอบไปด้วย
เล่มทะเบียนรถบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนำมาแสดงด้วยนะคะ
แต่ถ้าเจ้าของรถยังไม่สามารถเดินทางมารับรถคืนได้ตามกำหนด
ก็สามารถเดินทางไปติดต่อขอรับรถที่สถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่ทั้ง แปดสิบแปด แห่ง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้เช่นเดียวกันค่ะ